มาดูกันต่อเลยคุณผู้ชมใครอยากได้โชคได้ลาภได้พรอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเราพาไปดูกันต่อนะเผื่อชีวิตจะดีขึ้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็ว่ากันไป เออทำงานด้วยแล้วก็ดูไปด้วย แล้วก็เสี่ยงกันไปด้วย อะเอาไปดูกันเลยครับเขาบอกว่ามีต้นโพผุดขึ้นมากลางวัดเลยนะต้นโพอ่าแต่ก็อย่าลืมทำงานเนาะ เออ ค่ะ มันก็ไม่แปลกหรอกนะกับวัด

หลวงพ่อหินพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัด ความสูงของต้นโพนะ
นะฮะก็เขาบอกว่าสักประมาณสามสิบเซนแล้วก็ถามมีกี่กิ่ง
ถามหน่อยมีเจ็ดกิ่งมีกี่ใบสามสิบเอ็ดใบ
เขาวัดมาให้เราดูนะเบื้องต้นคณะกรรมการวัดก็เลยนำไม้ไผ่ไปล้อมคอกไว้
เดี๋ยวคนจะเหยียบเอานะแล้วก็เริ่มมีผ้าสี ผ้าสีเหลืองไปผูกล้อมเอาไว้
แล้วก็ติดป้ายป้องกันชาวบ้านไปจับเล่นห้ามจับเดี๋ยวมันหลุดล่วง
ชาวบ้านก็ไปขอโชคลาภจุดทูปและเริ่มขอแล้วขอจากใบพงใบโพ
ไปส่องจากใบโพซิมันมีรอยขีดอะไรหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะ
เราก็เห็นเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นแหละนะครับทางด้านของนายอุบลแสนสะอาดเนี่ย
อายุเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยกรรมการวัดเป็นคนเห็นต้นโพคนนี้ คนแรกเป็นคนเห็น
นะฮะบอกว่าเพิ่งเห็นต้นโพสีสวยขนาดนี้ราวกับต้นโพเงินโพทองเลยนะฮะ
สายเมื่อวานเนี่ย ก็ไปเจอเข้าแหละที่ผ่านมาเคยเห็นแต่ในทีวีเวลาดู
ไทยรัฐก็จะเห็นนักข่าวเอาไปอ่านนะมีต้นโพอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ไม่เคยเห็นมันผุดจากดินแบบนี้เลยอีกทั้งในบริเวณวัดเองเนี่ย
หมู่บ้านแถวนี้ก็ไม่เคยมีต้นโพสีแบบนี้เลยสักต้นเดียว
ก็เลยเชื่อว่ามันคือความอัศจรรย์ที่ท่านมาให้โชคลาภกับทุกคน
เพราะว่ากำลังจะมีงานแห่หลวงพ่อเงินพอดี
เออชาวบ้านก็เลยไปส่องดูเมื่อกี้เห็นแว๊บเหมือนกัน
คุณผู้ชมก็ส่องเอาละกันนะฮะค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพยาวนะคะชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
จากต้นโพมาต้นขนุนค่ะเป็นต้นขนุนโบราณ
เขาบอกอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีอยู่ในร้านบ้านของนางมาลีชำนัญญานะคะ
นางมาลีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาบอกขนุนต้นนี้เป็นขนุนโบราณอายุมากกว่าร้อยปี
มันก็จะต้นใหญ่หน่อยนะขนาดประมาณสามคนโอบสูงกว่าหกเมตร
ชาวบ้านค่ะเขาก็อยากจะเห็นนะ
มันแปลกยังไงมันดีอะไรมันจะให้อะไรหรือเปล่า
เขาก็ไปดูแถวต้นมันลำต้นมัน
บางคนก็ใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเก็บไว้แล้วค่อยเอากลับไปดูที่บ้าน
แต่อีกอย่างหนึ่งนะอยากจะให้อนุรักษ์เอาไว้

ไปที่วัดศรีอุทุมพรกันหน่อยครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
มีกลุ่มชาวบ้านเขาไปไหว้หุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อจ้อย
นะแล้วก็ขอโชคลาภจากต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง
ที่เขาเชิญมาขึ้นมาจากบ่อทรายไว้ที่วัด
ตั้งแต่วันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยนะชาวบ้านก็ไปขอท่านก็ได้เสี่ยงโชคกันไปแล้วก็ได้รางวัลกันไป
งวดนี้ก็มาใหม่ได้อะไรก็ว่ากันไปกับเพ่งดูกันไปขัดขัดถูกันไปนะฮะ
แม่ตะเคียนศรีมณีทองมีความยาว สิบเก้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะฮะ
ก็เชื่อกันว่าอายุสักประมาณสองร้อยปีนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยหลวงพ่อที่ชื่อว่าหลวงพ่อสมศักดิ์ปัญญาธโรเจ้าอาวาสเอง
มานั่งบอกเรื่องราวต่างนานากับหลวงพ่อนะฮะสามพี่น้อง
แล้วก็มีแม่ตะเคียนนะขุดขึ้นมาเจอหลังวัดพร้อมกับบอกให้หลวงพ่อเนี่ย
รับเอาไว้นะหลวงพ่อนะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่วัดด้วย
แล้วก็ย้ำว่าเมื่อถึงเวลาจะมีคนนำมาให้เองโดยไม่ต้องไปค้นหา
และในฝันนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ลาหายไปและเชื่อว่าก็เป็นแม่ศรีมณีทอง
หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนไปเจอตะเคียน
แล้วก็เอาตะเคียนนั้นมามอบให้กับหลวงพ่อที่วัดนี้เองนะครับ

แล้วก็ทำเป็นรูปปั้นเห็นไหมชุดไทยสีขาวนั่งอยู่ตามความฝันของเจ้าอาวาสนะครับ
ความฝันมันเป็นความจริงอะเนาะแปลกจัง
ส่วนที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลสารพีแห่งใหม่ของอำเภอสารพีเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านค่ะเขาแวะเวียนมาบ่อยเลยเพราะว่าตรงนี้มีบาดน้ำมนต์
บาดน้ำมนต์นี้เกิดขึ้นจากพิธีเททองหล่อรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา

ประดิษฐานไว้บริเวณนี้เพื่อให้ชาวบ้านสักการะบูชานะคะ
โดยในอดีตครูบาศรีวิชัยใช้เส้นทางถนนเชียงใหม่ลำพูนเป็นเส้นทางเดินทางระหว่างสองจังหวัด
ชาวบ้านเขากระซิบบอกว่า
อยากให้มองดูดีไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ

นักท่องเที่ยวกับนักเสียงโชคก็ไปกัน
กราบไหว้ขอพรกันคึกคักแม้ช่วงนี้จะมีเรื่องของน้ำท่วมน้ำล้นเอ่อท่วมสะพานไม้บ้างก็ตาม
ทางเข้ามันมีน้ำท่วมเล็กน้อยเอ่อขึ้นมานะฮะ
ชาวบ้านเขาบอกว่ามีคู่หนึ่งเป็นสองสามีภรรยาเขาบอกว่าครั้งก่อนเขาก็มากราบไหว้บูชาได้โชคไปสมใจ นะฮะกราบไหว้บูชาแล้วได้โชคไปสมใจ
ทีนี้วันนี้ก็เลยกลับมาใหม่มากราบไหว้ขอพรใหม่เมื่อคืนนะฝันเห็นนะฝันเห็นพ่อปู่มาบอกเลขเมื่อสักครู่ไม่รู้อาถรรพ์หรือเปล่านะ
ภาพดับไปกลายเป็นจอดำเหมือนอาถรรพ์เลยขนลุกเลยเขาบอกว่าเขาฝันเห็นหลวงพ่อมาบอกเลขก็ว่าอย่างนั้นอะไรก็แล้วแต่ความฝันเขาว่ากันไป
อันนี้เรามาฝากเป็นน้ำจิ้มเป็นบรรยากาศที่ประชาชนเขาไปขอโชคลาภจากทั่วทุกสารทิศ
นำมาฝากย้ำแบบนี้ทุกครั้งเลยดวงใครดวงมัน
เราเห็นคนอื่นอาจจะไม่เห็นคนอื่นเห็นเราก็อาจจะไม่เห็น
สุดแท้แต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
แล้วก็ทำงานนะคะดีที่สุดค่ะหาเงินจากน้ำพักน้ำแรงเรานะคะ